หน่อยเชียงใหม่เขตหนึ่งที่บอกว่าเป็นเมืองหลวงของเพื่อไทยเขา
โดนตีแตกเหรอคะ ห้า สิบเอ็ด เปอร์เซ็นต์นับคะแนนไปแล้ว ห้า สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
ใครนำแล้วเนี่ย ก้าวไกลค่ะ ตามด้วยเพื่อไทยนะฮะ
ทิ้งห่างอยู่เยอะนะคะประมาณแปดพันคะแนนอะ
นี่คือเขตหนึ่งนะ เขตหนึ่งเมืองหลวงของเพื่อไทยใช่ไหมคะ
โอ้โห ไปดูโคราชไหมคะ นครราชสีมาเขตหนึ่ง ครับ
นี่ของชาติพัฒนากล้าเขาเนี่ย ชาติพัฒนากล้าได้สองหมื่นหก
ในขณะที่ก้าวไกล สามหมื่นแปดพัน ห่างกันอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน คะแนน
และนี่คือนับไปแล้ว เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ พี่อุ๋ย โอ้โห
คุณเทวันนี้น้องชายคุณสุวรรณลิปตาพันลบนะฮะ นี่เป็นสสมาหลายสมัยนะฮะคือต้องบอกว่า
ละถิ่นของภูมิใจไทยใช่ไหมคะบุรีรัมย์เขตหนึ่ง ภูมิใจไทย นับไป เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้ว
ยังไงก็ได้แหละแต่อยากให้สังเกตตรงนี้ค่ะพี่อุ๋ย ยังไงฮะ
ก้าวไกลนี่หมื่นเจ็ดนะห่างกันประมาณ สามพัน คะแนนถือว่าไม่ได้เยอะมากนะคะ
แล้วก็ทิ้งห่างอันดับสามอย่างเพื่อไทยเยอะด้วย ท่านผู้ชมครับ หมื่นนึงอะค่ะ
เดี๋ยวต้องตามกันต่อนะฮะ สำหรับคะแนนอย่างไม่เป็นทางการ ใช่ค่ะ
ถ้าจะนับครบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว จะออกมาเป็นแบบนี้ไหม
แบบที่เราติดตามกันอยู่ซึ่งก้าวไกลเนี่ยคะแนนรวมของจำนวนสอสอ
ค่ะ ทั้งเขตและปาร์ตี้ลิสต์นำเพื่อไทยไปแล้ว ณตอนนี้เนี่ยถ้าคะแนนจากกกตคือร้อยห้าสิบสอง
ที่นั่งนะคะในขณะที่เพื่อไทย๑สี่สิบเอ็ดที่นั่ง
คุณพิธาบอกว่าพรุ่งนี้เรียกประชุมคณะกรรมการบริหารพัก
เพื่อจะคุยกันเรื่องจัดตั้งรัฐบาลถ้าเขาได้เป็นที่หนึ่ง ค่ะ
เขาบอกแล้วนะว่าเขาก็จะจัดกับพักฝ่ายค้านเดิมและมีเพื่อนใหม่
เนี่ยเพื่อน อ่า มาร่วมด้วย เงื่อนไขต่างอะไรยังไง
เราตามเรื่องนี้แน่เกาะคูหาเลือกตั้งหกหกไม่ทิ้งยาวไปถึงนู่น

ข่าวสารทั้งวันทางไทยรัฐทีวีนะฮะเปิดปากกับภาคภูมิพรุ่งนี้บ่ายสามครึ่ง
ผมก็ตามเรื่องนี้ต่อ ต้องตามจริงจริงเพราะเชื่อว่าคนไทยทุกคนคืนนี้
นั่งรีเฟรชหน้าจอเพราะอยากเห็นคะแนน อ่าเอาละ